ไปต่อกันที่ข่าวนี้ดีกว่านะคะสำหรับกันนพัฒน์ค่ะ
งานนี้ตั้งแต่มีความรักหลายคนบอกว่าความดราม่าก็ตามมาคละคลุ้งอยู่เหมือนกันนะคะ
คือเหมือนจะดีนะตอนแรกหลังจากที่นักร้องหนุ่มกันนพัฒน์ออกมาเปิดตัว
ดูแฮปปี้ดีดูมีความสุขแฟนคลับโอเคเข้าใจได้
แต่มันก็มีแฟนคลับบางกลุ่มค่ะที่ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับความรักครั้งนี้
รู้สึกว่าน้องปุ๊บปั๊บรับโชคกันเร็วไปไหมนะคะ
เข้าไปแสดงความคิดความเห็นเชิงลบนิดนึง
ก็เหมือนเตือนแหละว่ามันแบบออกตัวกันแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ
หนุ่มกันก็เข้าไปลบออกเกลี้ยงเลย
เอาเป็นว่าเหมือนว่าใครที่แสดงความคิดความเห็น
ที่แบบไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ของเขาลบหมดเลย
แล้วก็ไล่บล็อกซะไม่เหลือชิ้นดี
งานนี้เหตุผลคืออะไรนะคะเดี๋ยวไปฟังจากกันดีกว่านะครับ
ว่าแฟนคลับมาบอกเลยว่าเสียใจหนักมากค่ะ

บางข้อความเนี่ยเป็นข้อความที่เรา รู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่
ถ้าว่าผมอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
แต่ว่ามันเป็นการทำให้กลุ่มแฟนคลับคนอื่น
หรือว่าคนอื่นที่เขามองเรามาเนี่ย มันมันมีความไม่เข้าใจกัน
รักพวกเขาแค่ไหน ซึ่งแฟนคลับบางคนที่โดนบล็อกไปเนี่ยเขาบอกว่าตามกันนภัทรมาตั้ง เก้า ปี สิบ ปี
เพราะฉะนั้นมันเสียใจนะคะที่ทำแบบนี้แต่กระแสนึงเขาก็บอกว่า
ดาราก็คนศิลปินก็คนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาด้วยเหมือนกันนะคะ